เมื่อวานนี้นะคะมีงานอีเวนต์ปังหน้าลานห้างดังคุณผู้ชม
มีดาราเนี่ยตบเท้ามาร่วมงานกันเยอะเลย
หนึ่งในนั้นก็คือหนุ่มที่ตอนนี้กำลังโสด
หรือไม่โสดดีนะสำหรับหนุ่มเกรทวรินทร
หลายคนลุ้นเหลือเกินว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยหนุ่มหล่อคนนี้เนี่ย

คุณผู้ชมเรียกว่านานทีปีหนนะ
จะได้เห็นลุคหวานของหนุ่มเกรทวรินทร

เฮ้ยมาแบบนี้เนี่ยมีหวานใจแล้วหรือเปล่า

ตกลงคุยกับสาวคนไหนแล้วหรือยัง
ที่มีข่าวด้วยทั้งแจ๊กกี้ชาคลีน
หรือว่าก้าวสุภาษาราเลือกใครดี

ไม่มีคุยกับสาวคนไหนเลย
แล้วก็สบายใจดีที่ยังโสด
กับน้องก้าวเนี่ยเขาเป็นสายปั่นกวน

แต่ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะชงขึ้นนะ
ตำแหน่งพี่น้องเนี่ยสบายใจดีอยู่แล้ว

ก็มีคอมเมนต์ให้สนุกสนานกันอยู่
เราก็ได้เข้าไปดูเออก็ตลกดี

เพราะว่าเรากับน้องก็

จะเป็นใครก็แล้วแต่ผมแค่ยังรู้สึกว่า
ผมยังไม่อยากยังไม่อยากมีแฟนจริง

สรุปคือ ยังไม่อยากมีแฟนโสดแต่

ไม่ได้มีใครมาจะต้องรายงานตัวทุกวัน

แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจ

แต่หนุ่มคนนี้บอกเลยว่าไม่โสดแล้วจ้า

ไอดอลสาวชื่อดังน้องพิมถา
มาด้วยค่ะควงกันออกงานอีเวนต์เลย
บอกเลยว่าเรียกเสียงกรี๊ดกราดได้หนักมาก

ถ่ายรูปมุ่งมิ้งมุ่งมิ้งกันกลางอีเวนต์แบบนี้

ที่จะได้เห็นทั้งคู่ร่วมเฟรมสัมภาษณ์กัน

อาจจะมีแบบให้สัมภาษณ์คู่ก็ได้นะคุณผู้ชมนะ
ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มที่ฮอตเหมือนกันค่ะ

บิลกิ้นนี่มาจับไมค์ร้องเพลง
ความฟินให้กับแฟนคลับในงานนี้ด้วยนะคะ
เจ้าตัวเนี่ยอัปเดตอาการไม่สบายว่าตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้ว

แต่ขออุบนะคะไม่บอกว่าไปไหนนะ
โดยทริปนี้ค่ะคุณพ่อเนี่ยเป็นคนจัดการให้หมดเลย
ส่วนน้องพีพีก็ไม่ได้ไปด้วยนะจ๊
เพราะว่าพี่พีเขางานชุกงานแน่นติดงานจ้า

แต่ว่าเดี๋ยวรอลงรูปแรกแล้วก็จะได้รู้ว่าไปที่ไหนเลย
ปกติเขาจะเที่ยวทุกปีปีละสองรอบแบบไปเรื่อย
แต่ว่าตอนนี้เขาก็แบบอยากไปมากอะไรอย่างนี้
ก็เลยเหมือนเขาก็จองมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
แล้วนี่ไม่ได้ชวนเพราะว่าป๊าป๊าป๊าป๊าเป็นคนเป็นคนเป็นคนจัวขึ้นมา
แล้วเหมือนกับว่าก็จัดการไปของที่บ้านเลยผม เอาล่ะเดี๋ยวรอกดไลค์ภาพแบบรัวๆเลยแล้วกันนะคะ ก็ติดตามกันต่อไปนะคะมีผลงานเนาะให้แฟนคลับและติดตามเนาะ